ดูเรื่องการเมืองกันต่อหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยว่าที่พักร่วมรัฐบาลแปดพักที่มีพักก้าวไกล
เป็นแกนนำเขานัดหารือกัน ตามข่าวบอกว่าจะพูดคุยกันหลายเรื่องแล้วฮะ
ทั้งเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร หรือว่าตำแหน่งคอรมอ.
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังข่าวกันอีกทีนึง
แต่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่หยุดกันไปเนี่ย
มันมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับพักเพื่อไทย
พักเพื่อไทยที่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะตั้งใจว่าจะแลนด์สไลด์เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
แต่มาอันดับสอง มันทำให้เกิดอะไรขึ้นเรื่องราวมันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันกับทางก้าวไกล ทั้งตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎร
หรือความไม่ไว้ใจกันไม่เชื่อใจกันวันนี้เอามีข่าวเรื่องดิวลลับขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นพักเพื่อไทยจากนี้ไปเนี่ยจะทำยังไง
เหมือนกับว่าตอนนี้ไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ดี
ไปซ้ายก็ผิดทางไปขวาก็โดนด่าโอ้โหมันผมเลยต้องเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
วันนี้ มีว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
คุณอดิษรเพียงเกตซึ่งก็อยู่มายาวนานเป็นสสเป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัย
อยู่มาตั้งแต่ไทยรักไทยด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ก็อยู่มาหลายภาคการเมือง
และอีกท่านหนึ่งนะครับต้องเชิญมาวิเคราะห์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้กันหน่อย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากมรังสิตนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์วรชิตนะฮะ สวัสดีครับ
คุณอดิศรนะฮะ ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ครับยินดีครับ
รอประกาศอย่างเป็นทางการกันอยู่นะฮะ รอเป็นผู้แทนมาสิบเจ็ดปี
โอ้โหเดี๋ยวนี้ท่องกรอนทุกวันเลย มันเป็นกวีซีหรอก ไม่ใช่ซีไร
ครับ ครับ อาจารย์ได้ได้สรุป การเขียนกลอนมันจะมีความสุข
เรื่องทั้งหลายทั้งปวงมันสรุปลงในสี่บรรทัศน์ก็มีความสุขถ้าทำได้
อาจารย์เดี๋ยวคงต้องให้ช่วยวิเคราะห์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้
คุณอดิษร ผมถามหน่อย คือ ไม่รู้ยังไง ดิวลับอะไรมาอีกแล้วอะ
ข่าวว่าเนี่ยเพื่อไทยไปตั้งดิวลับจะเอาก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน

พระพุทธศาสนามานะครับมีหลักหนึ่งเรียกว่าหลักกรรมสูตร
มีสิบประการ อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นข่าว
อย่าเพิ่งปวงใจเชื่อสักแต่ว่ามีคนพูดให้ฟัง
หลายประการอยากจะเพิ่งปรุงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นครู
เพราะฉะนั้นข่าวสารที่ไปมา อยู่ในโซเชียลเนี่ยก็ว่ากันไป
แต่ว่าความเป็นจริงเป็นอย่างไรพระพุทธองค์บอกว่าให้
ให้ตัดสินใจโดยมีตักกะและมีหลักฐานวินิจฉัย
เพราะฉะนั้นการจะดินจะดีนอะไรก็ไปว่า
เป็นจินตนาการของแต่ละคนก็ว่ากันไปมีความสุขก็ทำไปเถอะครับ
แต่ว่าโดยสถานการณ์เป็นจริงความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น

อันนี้ในฐานะตัวแทนพรรคเพื่อไทยด้วยแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยไม่มี
จริงใจในการที่จะส่งให้คุณพิทาเป็นนายก
จะมีความสุขมากเมื่อนายกรัฐมนตรีที่มีอายุหนุ่มๆ
เราเคยไปยกย่องที่มาครงที่ฝรั่งเศส เราไปยกย่องที่แคนาดาทรูโดอะไรเนี่ย
มันมีความสุขนะครับ ไม่ใช่ว่าคนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเดินขึ้นเวทีก็ไม่ไหว ครับ
มันหมดยุค พอการเลือกตั้งประกาศออกมาอย่างนี้
ผมจึงมีความภูมิใจลึกว่าเขาได้มารับไม้ต่อ
ลมมันมันแรงจริงลมในการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นผมก็อยากขอร้องทุกคนที่เกี่ยวข้องในรัฐสภา สนับสนุนคุณพิธาเถอะครับ
ไม่เพื่อไทยไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจทำไมเราไม่ได้อันดับ ผิดหวัง
ผิดหวังหรือไม่มันอยู่ที่ประชาชนตัดสินไปแล้วเสียใจหรือดีใจมันก็ผู้พิพากษาก็ตัดสินไปแล้วนะครับ
คุณจะไปฝืนคำวินิจฉัยของประชาชนได้ยังไง ต้องคือพูดยังไงมันก็ได้ร้อยสี่สิบ
พูดยังไงเขาก็ได้ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ดย่อมมากกว่า ร้อยสี่สิบเอ็ดอย่างแน่นอน
อันนั้นฝ่ายบริหารคุณรับไปเลยนายกรัฐมนตรี เราเป็นผู้ใหญ่พอ
ประวัติศาสตร์ก็ถอยไปคุณชวนก็แพ้สองแต้มให้แก่ความหวังใหม่
ท่านก็ถอย แล้วค่อยมาเป็นนายกตอนหลังในขณะนั้นนะ
ผมว่าจังหวะโอกาสของชาติบ้านเมืองเนี่ยนานจะได้คนหนุ่มอย่างนี้มา
ไม่ใช่พูดเล่นนะครับตอนอายุสี่สิบกว่าผมสี่สิบกว่ามาก่อนครับ
พี่ตอนนั้นมันโอ้โหมันมันสมองสมองอะไรก็ดีกว่า

พอตอนนี้ก็บางทีลืมแว่นตาลืมมือถือน่ะอ่า
แต่ยังเป็นสสได้นะ ยัง อภิปร อภิปรายได้ เออ โอ้มี คุณภาพด้วยเดี๋ยวผมจะเป็นส สแทนคุณภาคภูมิกันแล้ว
ก่อนผมไม่เคยเป็นสสอยู่แล้ว
นี่คุณอนุสร ทำไมคนถึง ไม่เชื่อ ทั้งทั้งที่พรรคเพื่อไทยก็พูดเป็นครั้งที่ห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสิบสี่ล้านอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิบล้าน
คือผมอยากให้มันจบอะพอเลือกตั้งจบไปแล้ว
เลือกตั้งจบไปแล้วก็ขอให้จบแล้วไปว่ากันไปอีกสี่ปี
เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลต่าง
เอาเป็นว่าในแง่ของการแข่งขันในสนามเลือกตั้งเนี่ย
คุณอดิษรบอกว่ามันจบแล้วจบแล้ว
พักเพื่อไทยยืนยันไม่รู้กี่ร้อยครั้งว่า
พร้อมสนับสนุนให้ก้าวไกลและคุณพิธาเป็นนายก
พรรคการเมืองเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ อืม
เป็นไปไม่ได้ที่จะตั้งรัฐบาลพักเดียวก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม

ประชาธิปไตยชนะฝ่ายเผด็จการที่สืบทอดที่เรากล่าวหาเขาเนี่ยนะ

หรือว่าคนเขาเขารู้สึกมาเอกใจตอนเขา

ก็เอ๊ะทำไมพักเพื่อไทยถึงจะต้องเอาตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือเมื่อกี้คุณอดีศรก็เพิ่งบอกว่าอ่า
เขาก็ได้มากกว่า ได้มากกว่าคือฝ่ายบริหารนะครับ
อ่าแต่ละคนไม่ได้เกินครึ่งที่จะชี้นิ้วเป็นนิ้วนกเป็นไม้ได้
ไทยรักไทยดิไอ้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะบริหารกับประธานเราต้องไปด้วยกันได้
เพราะเรามีอำนาจมาก สภามีคะแนนเท่าไหร่ คุณก็มีกำลังเท่านั้น
เพราะฉะนั้นการเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย คุณกินรวบไม่ได้
เพราะคะแนนคุณกินรวบไม่ได้ ก็ต้องเกรงใจเพื่อนฝูงที่จะมาร่วมกันด้วย
ไม่ใช่หัวก็จะเอาหางก็จะเอากลางก็จะกินอีก

ประธานสภาเขาจะไปชี้นึกชี้ไม้ในสภาไม่ได้
เขาจะผลักดันไม่ผลักดันอะไรไม่ได้หรอกครับ
ตามรัฐมนูลข้อบังคับกำหนดว่ายังไงเสนอกฎหมาย
ประธานสภาก็ต้องบรรจุอยู่อย่างนั้นใครเป็นก็ช่าง

เดี๋ยวก่อนนะผมเอาตรงประธานสภาก่อนนะเดี๋ยวฟังอาจารย์วริชิตเนี่ย
ในมุมอาจารย์วริชิตมองว่ายังไงอย่างคุณอดิษรมองว่า
อ้าว คะแนนหรือว่าจำนวนสสของก้าวไกลที่ได้มาเนี่ย
ได้เยอะสุดก็จริง แต่มันไม่ได้ขาด
ไม่ได้ขาดถึงขั้นที่ว่าคุณเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็จะเอาตำแหน่งประธานสภาไปด้วย ก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านอดิศรเนี่ยอ่า
แสดงความคิดเห็นได้ แต่ในมุมมองของผมเนี่ยครับ
ผมเข้าใจพยายามอ่านภาพอ่านฉากทัศน์การเมืองทุกพื้นที่ทางการเมืองว่า
ทำไมพรรคก้าวไกลต้องการเก้าอี้ตำแหน่งประธานรัฐสภา
เป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องความไม่มั่นใจต่ออนาคตของ พรรคก้าวไกล
ต่อตัวคุณพิธาที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพราะกระบวนการของที่กรกตจะรับรอง
หรือกระบวนการที่จะถูกร้องเรื่องการ เรื่องการถือหุ้นสื่อครองหุ้นสื่อเนี่ย
ไม่รู้อนาคตของคุณพิธาจะสิ้นสุดเมื่อไหร่หรือจะไปต่อไม่มีใครรู้ได้
แต่การที่จะถือครองตำแหน่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาเนี่ย
อย่างน้อยว่ามันเป็นการการันตีว่าหากมีอุบัติเหตุทางการเมืองในอนาคต
เพราะแคนดิเดตเขามีคนเดียวอย่าลืมนะครับว่าพรรคก้าวไกลมีคนเดียว
วันหนึ่งถ้าสมมุติต้องมีอันเป็นไปจริงๆเนี่ย
อย่างน้อยว่ามันการันตีว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ นะครับ
แล้วผมคิดว่าเขาคงไม่ดึงเช็งที่ว่าถ้าสมมุติวันนั้น
แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยมีความชอบธรรมที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ผมเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลไม่อยู่ในวิสัยที่จะพูดในพื้นที่สาธารณะได้ว่า
มันมีจุดเปราะบางที่อ่อนแอถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยเฮ้ย

ก็ต้องพูดเรื่องบรรจุกฎหมายอะไรอย่างนี้ก็พูดไปได้
เหมือนกันนะคนบางทีเราจะแต่งงานกันเนี่ยใช่ไหมฮะ เราไม่สามารถบอกเรื่องความในใจทั้งหมด ครับ
แม้จะนอนเตียงเดียวกันนะกับ แฟนเราได้ อ่า
ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้
ต่อให้ญาติพี่น้องตัวเองว่าเออเรามีอะไรความรู้สึกในใจ

ด้วยความที่ว่ามันไปไม่สุดในเรื่องของอนาคตของตัวเอง
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในทางตรงข้ามถ้าสมมุติว่า

หลัง เหตุการณ์พฤษภาธมิฬมีการเลือกตั้งนะ
วันที่ สิบสาม กันยา สามสิบห้า รัฐบาลคุณชวนหลีกภัย
อาจารย์มารุตบุญนาคก็เป็นประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย

การปัญหารัฐบาลผสมเนี่ยต้องรู้จักการเกลี่ย
การจัดดุลยภาพทางอำนาจให้เหมาะสม
พรรคความหวังใหม่ได้กระทรวงมหาดไทย

กับกระทรวงคมนาคมไปอย่างเงี้ย
มันก็โอเคแหละก็พอก้อมแก้มพูดคุยกันได้
ดังนั้นถ้าสมมติว่าวันที่สามสิบวันพรุ่งนี้
ถ้าสมมุติว่าทิศทางออกไปด้วยดี
คือการเรื่องพูดคุยเรื่องนโยบาย
เรื่องการแบ่งจัดสรรเรื่องเก้าอี้ที่กำกับ
ครับ นะครับผมคิดว่าภาพตรงนี้หลายๆอย่าง
มันจะมีภาพปรากฏที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น อ่า
คือพรุ่งนี้น่าจะน่าจะชัดเจนถ้าเกิดว่ามันมีความชัดเจนออกมานะ

คุณอดิษรมองมองยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่ว่า
เขาอาจจะต้องการความมั่นใจ เผื่อไปโหวตนายกไม่ผ่านหรือเปล่า
มั่นใจก็คือคุณจะจะจัดจะจัดตั้งรัฐบาลไหม
ก็นี่ไงตอนนี้เขาก็พยายามดำเนินการในการที่จะเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ ผมก็เลยบอกว่า

อยากได้ใจต้องเทใจให้เพื่อนมิตร
อย่าคดคิดลิษยาพาเสียผล
ทำงานใหญ่ต้องสว่างกลางใจตน
เราทุกคนร่วมทำงานเบิกบานใจ

แล้วก้าวไกลเขาระแวงเขาเป็นแฟนคุณเนี่ยเขาระแวงคุณ

คุยคนไปเรื่อยมันทำให้ความรู้สึกเนี่ยเขาหวั่นไหวได้หรือไม่

ประชาชนกำหนดเราได้แค่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ร้อยห้าสิบเอ็ดย่อมเหนือกว่าร้อยสี่สิบเอ็ด
อ่าแต่ว่าแต่ละพักมันเป็นพักเดียวไม่ได้ คือหมายความว่าพวกผมนี่อยากจะทำหน้าที่ช่วยกัน
ครับ จะเป็นอะไรแต่ผมก็ไม่อยากได้สามเณรกับพระบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสวัด
ก็มีอยู่แค่นั้น คือมองมองว่าเขาอาวุโสยังน้อยเกินไปอย่างเงี้ยเหรอในการเป็นประธานสภา
แบบนี้แสดงว่ายังไงเอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดใน

คือตามธรรมชาติของของของสภาต้องโหวตที่สภา

เอาห้าร้อยคนวินิจฉัยว่าเขาต้องการประธานใคร
เอาแต่พักร่วมก็คุยกันแล้วก็ตกลงกันก่อนไม่ได้เหรอก่อน
ถ้าตกลงกันไม่ได้ต่างคนต่างยื้อเนี่ยครับ ผมกลัวประชาชนจะเบื่อหน่าย
ถ้าไม่มีใครยอมใคร ใครไม่ยอมใครก็โยนให้สภาซะ
รอเปิดสภาแล้วไปว่ากัน ไปว่ากัน คนไหนได้ก็ยอมรับกันดุษฎี
เรื่องธรรมดา ผมขอพักครู่เดียวนะฮะอาจารย์ผมขอพักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ย
ความจริงแล้วเชิญคุณอดิษรมาเนี่ยอยากจะถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ

ทำไมถึงแพ้การเลือกตั้งถึงได้อันดับสองอะไรอย่างเงี้ยนะ

คืออันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนที่ควรจะปรับปรุง

นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะ
หลายท่านก็เอาละความเห็นก็แน่นอนว่า

อาจารย์วันวิชิตคิดว่า

มันมันควรจะออกในแง่ไหน คือการเมืองมันคือการประนีประนอมนะครับ
อย่างหนึ่งมันเป็นการพูดคุยหารือหาฉันทามติร่วมกัน
แล้วก็ถ้าหาทางออกคือเป็นการต่อรองได้อย่างลงตัวเนี่ย
การเปลี่ยนผ่านมันก็สันติแน่นอนมันก็ย่อมเป็นนิมิตหมายที่ดี
นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ต้องเปิดใจพื้นที่พูด
คุยกันนะครับก็ต้องมีพันธสัญญาในการตกลงอาจจะมีใน
ผมเข้าใจว่ายุคขณะนี้มันมัน disrupt ตัวนักการเมืองมัน disrupt ไปหมดเลยว่านักการเมืองต้องปรับ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยคาดหวังแล้วต้องการมาเป็นส่วนร่วม นะครับ
ประชาชนต้องการให้นักการเมืองยึดโยงต่อความต้องการของประชาชนมากขึ้น
หมายความว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมาเฮ้ยคุณรบกันแทบตายแล้วมาจับมือกันเนี่ย
ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของแต่เดี๋ยวนี้การวิพากษ์วิจารณ์คุณจะดึงใครเข้ามาหรือไม่ดึงใครเข้ามาเนี่ย
เข้าใจว่าเขาเรียนรู้เรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองมากขึ้น อันนี้ผมเข้าใจได้
แต่บางครั้งเนี่ยบางทีใช้เรื่องของภาวะทางอารมณ์ไปตัดสินมากกว่าว่าการจะเดินทางการเดินหน้าไปทางการเมืองมันก็กลายเป็นอุปสรรค นะครับ
ฟังดูว่าเออฟังประชาชนมันก็ดีแต่ในแง่หนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีมติของพรรคว่าความเห็นหรือการที่จะขับเคลื่อนการเมืองไปข้างหน้าเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง
อย่างกรณีถ้าสมมุติว่า ผมคิดว่าประชาชนเองสื่อเองนักวิชาการเองหลายคนมักจะเวลาเชิญมาพูดคุยเนี่ย
มักจะคิดลักษณะที่ดักทางทางการเมือง บางครั้งก็กลายเป็นอุปสรรคทำให้นักการเมืองบางทีเขาก็ไม่อยากจะตอบ
ยังไงฮะ ดักทางการสมมุติว่ากรณีว่าเอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทย นะครับ
พยายามอยากได้เก้าอี้ประธานรัฐสภาอันนี้ผมไม่พูดเรื่องที่สองที่สองนะครับ
ถ้ามองในฐานะว่าเออถ้ามองแบบดักนะว่าเออเดี๋ยวคุณอดีศรก็ต้องตอบเองว่าเอ๊ะ
เป็นไปได้ไหมว่าการจัดสรรโควต้าเก้าอี้ว่าที่ต่างๆภายในพรรคเพื่อไทยมันไม่ลงตัว
ไม่มีเก้าอี้ให้คุณหมอชนละนานหรือเปล่าอันนี้ถ้าคนมองอย่างคนนอก
หรือถ้าเขาบอกจะไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเพื่อลดข้อความสิ้นสงสัยว่าเออ
มันมีเหตุผลตรงนี้เปล่าเขาไม่สามารถพูดประเด็นนี้ในที่สาธารณะได้
อาจจะประเด็นอื่นที่ยกอ้างเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่าโอเคล่ะ
มันมีชุดคำอธิบายที่พูดง่ายๆว่าลดความเคลือบแคลงความสงสัยในทางสังคม
หลายคนก็บอกว่ายืนยันที่จะสนับสนุนคุณพิธาอย่างเต็มกำลัง
วุฒิสมาชิกบางท่านที่สามารถพูดคุยได้
แต่ขณะเดียวกันผมเข้าใจว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งพรรคก้าวไกลต้องกลับมาทบทวนบทบาทอย่างหนึ่ง
ภาวะที่เคยเป็นฝ่ายค้านที่ถูกตรวจที่ไปตรวจสอบคนอื่นไว้มาตลอดเนี่ย
แต่คราวนี้เมื่อปรับเปลี่ยนบทบาทเพื่อจะเตรียมเป็นผู้นำ
ซึ่งบทบาทที่จะเต็มเป็นผู้นำเนี่ยตัวเองจะต้องประนีประนอมต้องรับฟังความเห็นมากขึ้น
อันนี้จะเป็นบทบาทที่ท้าทายใหม่ของเขาดังนั้น มวลชนก็เองก็ดี
แฟนดอมเองก็ดีก็ต้องใจเย็นต้องฟังเหตุผลรอบด้านด้วยในเมื่อ
แนวทางถ้าสังคมเลือกมาเนี่ย เสียงกลมๆแปดพรรคประมาณยี่สิบเจ็ดล้านเสียงเนี่ย
เขาบังคับให้คุณว่าเออรสนิยมทางการเมืองไปคั่วเสรีนิยมด้วยกันเนี่ย
ควรจะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างด้วย
คืออาจารย์วรชิตกำลังจะบอกว่าถ้าในแง่ของตำแหน่งประธานรัฐสภาหรือว่า
ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ทางก้าวไกลเองอาจจะมีเหตุผลที่มันไม่สามารถ ครับ
จะบอกในทางสาธารณะได้ก็เลยต้องแถลงเป็นเรื่องของการผลักดันวาระสภาอะไรก็ว่าไป
เพื่อไทยเองอาจจะมีเหตุผลในอีกมุมหนึ่งที่ก็ไม่สามารถบอกในเชิงสาธารณะได้
ซึ่งผมก็อาจจะใช่ผมเลยตั้งคำถามสงสัยซึ่งอาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิด
ท่านประชาชนบางคนบางท่านก็อาจจะคิดเป็นแนวทางอย่างนั้นก็ได้
เพื่อไทยก็เลยบอกว่าก็คะแนนมันสูสีกันมันไม่ได้มันไม่ได้ขาดนี่
ของก้าวไกลเนี่ยนิติบัญญัติกับบริหารคุณก็เอาทางบริหารเอาตำแหน่งนายกไป
นิติบัญญัติก็มาทางนี้ครับหรือคุณอดีศรมันมีเหตุผลอะไร
ไหนไหนลองบอกเหตุผลให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงต้องการตำแหน่ง
ก็คือคะแนนที่ออกมามันไม่ถึงครึ่งสักคน ไม่ได้เกินครึ่ง
ไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบสักสักพักเลยเพราะฉะนั้นศักดิ์ศรี
เสมอกัน ในเมื่อคุณไม่ได้คุณยังต่ำอยู่แล้วคุณอยากได้หัวหางที่ผมพูด
ซ้ำไปเนี่ยจะเอาหมดมันไม่ได้ แล้วจะมีเพื่อนที่ไหนล่ะ ไม่ต้องห่วงคนใน
พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านเนี่ย ผมตอบว่าที่ผ่านมาท่านแม่น
ข้อบังคับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตำแหน่งเขามีล้านเปอร์เซ็นต์ฝ่ายผู้
หารก็เขาเป็นว่าการได้ได้ได้ทุกกระทรวงอืมนะ แต่ผมเนี่ยผมรักเขาเพราะเขา
รู้สึกว่ามีความผูกพันกับสภา นะนี่ผมก็ถ้าท่านท่านจะทายใจท่านท่านก็อยาก
เป็นประธานสภาพูดง่ายๆนะ หลุดจากหมอชลน่านก็มาถึงผมก็ได้นะ เออไม่ไม่ใช่ว่า
แล้วก็มีคุณสุธรรมแสงปทุมรองประธานเก่า
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุนอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิน ได้ทั้งนั้นน่ะ
หรือแม้แต่กับคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยก็โอเค
แต่เรายังไม่ได้คุยกันนะ แต่เอาหลักการก่อนว่า อ่า
น้องจะเอาทั้งสองอย่างใช่ไหม บริหารกับนิติบัญญัติ
โดยไม่สนใจว่าพี่จะอยู่ยังไง เอาก็ตำแหน่งรัฐมนตรีอะไร
เขาก็เขาก็แบ่ง อันนั้นคือสัดส่วนตามคะแนนที่ได้มา
สัดส่วนตามคะแนนที่ได้มานะครับ แปดจุดหก อะไรเนี่ยเขาว่ากันไป
ไม่เกี่ยวกับฝ่ายบริหารนะครับ อันนี้คือตำแหน่งในสภาผู้แทนราษฎร
คุณอดิษรกำลังจะบอกว่าแม้จะเป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน
แต่เรื่องของฝั่งของคอรมอฝั่งของบริหารก็เป็นก็เป็นฝั่งหนึ่ง แต่ตำแหน่งประธานสภา ก็เป็นตามสัดส่วน
ผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นอีกฝั่งหนึ่งใน สภา ต้องเอาความเหมาะสมในสถานการณ์ว่า คุณต้องเป็นนั่งเป็นประธานรัฐสภานะครับ หลับตาไหมครับ ว่าใครทำกรรมใดก่อไว้

มันจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่า มันมีเหตุผลในในเชิงอย่างอื่นอีกไหมว่าเพื่อไทยเราต้องการตำแหน่งนี้
เพื่อจะไปผลักดันเรื่องนั้นผลักดันเรื่องนี้เพื่อจะทำแบบนั้นแบบนี้
แนนห่างกันสิบเนี่ยคุณบริหารผมก็เอานิติบัญญัติมา
มันก็เป็นธรรมแล้วในการเจรจาที่จะเดินหน้าต่อไปให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรี
ทำให้เพื่อนผิดใจทำไมล่ะ แค่นี้ต่อไปอีกสี่ปีแล้วคุณจะอยู่ยังไงอะ
ผมผม ผมผม ผมเข้าใจแล้วว่าเมื่อเมื่อกี้โอเคละที่ที่ท่านอดิศรอธิบายมาอาจารย์อาจารย์วชิตว่า
ว่าถ้าสมมติเป็นคุณหมอชนน่านผมก็ลืมไปอย่างหนึ่งว่า
จริงอยู่ว่าบรรยากาศเราเราต้องการบรรยากาศในการอภิปราย
จริงอยู่ว่า พรรคก้าวไกลยังไม่เคยมีประสบการณ์ชิมลาง
ถ้าสมมติบทบาทในทางนิติบัญญัติเป็นประมุขนิติบัญญัติ
แต่หลายคนก็เพื่อนำไปสู่ความสงบนะครับ
ว่ากรณีเรื่องบท คุณลักษณะพิเศษของคุณหมอชลน่านเนี่ย
ค่อนข้างประนีประนอมสูงใช่ไหมครับท่านเป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง
ก็โอเคแหละถ้าถ้าพูดในเรื่องคุณสมบัติเนี่ยชัดเจนภาพเห็นชัด
แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันยังมีเวลาว่าเมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติ
เราก็มองว่ากรณีที่ผ่านมาพรรคก้าวไกล
สัมพันธภาพกับ บรรดาเพื่อนนักการเมืองพรรคอื่นๆเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามด้วยความห่วงใย
ไม่ได้สงสัยด้วยความห่วงใยว่าถ้าจะจัดสรรหรือการแบ่งปันพื้นที่
ในการอภิปรายหรือให้คนได้ใช้สิทธิ์นะครับ
ในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย จะมีประสิทธิภาพแล้วราบรื่นแค่ไหน
แต่ถ้าเป็นภาพของคุณหมอชนละนานศรีแก้วเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าบรรยากาศโอเคนะน่าจะประนีประนอม
หรืออรุมอร่วยกับพื้นที่ให้กับทุกภาคทุกภาคฝ่ายค้าน
หรือแม้กระทั่งประชุมร่วมกับวุฒิสภาเนี่ย
บรรยากาศมันน่าจะดู อะไรผ่อนคลายกว่า
ผมเข้าใจในประเด็นเรื่องความห่วงใยประเด็นนี้คุณภาคภูมิ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันต้องกลับไปสู่ว่าบรรยากาศโต๊ะเจรจาวันพรุ่งนี้
ถ้าวางไปแล้วเนี่ย บรรยากาศมันจะสร้างดุลยภาพพื้นที่ในการประชุม
ที่ประชุมได้ไหมมันเรียบร้อยหรือไม่

อย่างถ้าถ้ากรณีที่คุณอดิศรยกมาว่าเอาละถ้าชัดเจนว่าเรื่องคุณหมอชลน่านเนี่ย
เห็นคุณสมบัติเห็นความต่อเนื่องตลอดการทำงานสี่ปี
ในที่ประชุมเรื่องข้อบังคับหรืออะไรต่างๆโอเค นะครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องอยู่ที่ว่าก้าวไกลเนี่ยจะเล่นบทบาทแบบไหน
คือก่อนหน้านี้มีคนเสนอว่าเอาเอาหาทางออกให้อาจารย์วันนอร์เป็นไหม
ของประชาชาติแต่วันนี้มีข่าวอาจารย์วันนอร์ท่านก็ปฏิเสธแล้ว

ตอนที่อาจารย์วันนอร์เป็นเนี่ยเป็นได้ดีนะเป็นประธานสภา
แต่ทีนี้พอมาเหลือก้าวไกลกับเพื่อไทย คุณอดิศรก็เลยยืนยันว่า
ถ้ามันตกลงกันไม่ได้จริงก็ไม่ยาก สู่สภา
ก็วันไหนเปิดสภาก็ไปเสนอชื่อ เรื่องธรรมดา
เสนอชื่อแข่งกันแล้วก็ให้สสห้าร้อยคนโหวต โหวต
นั่นก็เพื่อไทยมาแน่นอนก้าวไกลก็เสียหายทางการ
ก็ไม่ทราบไม่ทราบ
เพราะว่า คือจะไปทายใจว่าเขาจะเลือกใครมันยังไม่รู้

เรียกร้องให้ทางสอสอทั้งหมดเนี่ย ยังไม่

อาจารย์มองว่าถ้าเกิดเปิดอย่างนั้นเนี่ย ทำไม นายกยังไม่ยังไม่พูดถึงนะถ้าประธานสภาเนี่ยทำไมอาจารย์วริชิตถึงถึงมองว่า ถ้าให้ไป วุฒิมันไม่ใช่อยู่กับเรา
แข่งในสภาเพื่อไทยคือคุณภาคภูมิถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่ากรณีเป็นชื่อเดียวเนี่ยโอเคโหวตเปิดเผยในที่ประชุม
แต่ถ้ามีสองชื่อเนี่ย โหวตในที่ลับนะครับ
แล้วคราวนี้เราก็ไม่รู้ฝ่ายค้านเนี่ยพร้อมจะโหวตเทไปข้างใครข้างหนึ่งก็ได้

ถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องถามคุณอดิษรด้วยอยู่ในสภามานาน
ถ้าเสนอชื่อเดียวเนี่ยไม่มีการเสนอชื่อแข่งกันเลยเนี่ย
เหมือนกับจะเป็นขอผู้รับรองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ต้องแข่งกันอยู่ดีต้องโหวตประธาน
ถ้ามีชื่อเดียวเลยเนี่ยไม่ต้องโหวตใช่ไหม
ก็คือมีผู้รับรองแล้วก็ถ้าไม่มีใครเสนอชื่อแข่งอะไรก็
อันนั้นธรรมดา ก็ถือว่า ก็ได้ เป็นประธาน สภา ไปธรรมดาอันนั้นเปิดเผยอันนั้นถ่ายทอดสดเราเห็น
แต่ถ้ามีเสนอสองชื่อปุ๊บ ต้อง ลงคะแนนลับ ต้องแข็ง
ลงคะแนนลับนั่นแหละครับซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าใครเป็น

แต่เพื่อที่มันจะได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยประธานสภา
มันเดี๋ยวเกิดคนนั้นลงให้เราคนนี้ไม่ลงให้เรา
เพื่อที่จะได้เกิดความสะดวกใจในการทำงานของ
สสและประธานสภาเขาจะให้ลงคะแนนลับ
ผมคิดว่าบรรยากาศนั้นมันก็คือทดสอบสัมพันธภาพว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตว่าจะเหนื่อย นะครับ
แต่ท้ายสุดผมว่าเขาน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ
ว่าที่นายกพิธาท่านบอกว่าเรื่องประธานสภาเป็นเรื่องเล็ก
พรุ่งนี้ก็คงจะสำเร็จมาแล้ว อืมนะ
ถ้าท่านยึดถือว่าท่านเป็นเรื่องเล็ก
แต่บาดแผลจากเล็กเนี่ยมันเป็นมันลามไปติดเป็นมะเร็งนะ

ผมก็เป็นฐานะเป็นสอสอคนหนึ่งเนี่ย
ทำคีโมทางการเมืองเดี๋ยวก็หายได้ จุดยืนยังไงจุดยืนยังไง

แต่ว่าไม่เกี่ยวกับนิติบัญญัติ นิติบัญญัติ
ผมก็ใช้สิทธิ์เอกสิทธิ์ของการเป็นผู้แทนราษฎร

อ้าว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ขอถามคุณอดิศรหน่อย

ให้อาจารย์วรชิตช่วยวิเคราะห์การเมืองไทยด้วย

เออมันทำไม ถึง ไม่ มาตามนัดพักครู่เดียว ฮะ คือในการ สรุปไม่

อันนี้ถามไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาฟังคำตอบ
นะฮะพักกันครู่เดียว รายการนี้กี่นาที

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

มันเกิดอะไรขึ้นกับพักเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ

สุดท้ายมาเป็นอันดับสองนะ

วันที่สัมมนาพักครั้งที่ผ่านมายังไม่ได้คุยกัน
แต่จะต้องมีอีกวันหนึ่งในการที่สรุปบทเรียนวิจารณ์วิจารณ์ตนเอง

แล้วก็ต้องหาเป็นเขตเป็นเขตเลยนะครับ

เพราะเที่ยวนี้เราไม่ได้แพ้ก้าวไกล เรา
สสเขตเนี่ยได้เท่ากันนะใช่ไหม
ถ้าเราได้สอสอเขตสองตามที่เราเคยได้เนี่ยเราก็เป็นพักอันดับหนึ่งได้
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมยังเยียนว่าถ้าสสเขตเราได้มาตามครบตามเดิมเนี่ยเราก็เป็นที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์แต่ละเขตเลือกตั้ง

หนึ่งอายุมากไปไหมอืมเป็นนานไหม ใช่ไหม
ต้องต้องวิเคราะห์ต้องวิจารณ์ ต้องยอมรับ
คิดว่าในการปรับเที่ยวหน้าจะรีวงรีแบนจะเรียกยังไงก็ช่าง
ผมว่าพักเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่ามันมีสิ่งอะไรที่อยู่ในใจชาวบ้านอยู่
ชาวบ้านเขาก็ยังห่วงหาอาธรณ์อยู่นะครับ
ผลงานของเรายังมีความเชื่อมั่น
แต่ว่าสอสอบางท่านที่พลาดไปเนี่ยก็แน่นอนที่สุดว่ามันมีข้อบกพร่อง
แล้วคู่ต่อสู้เนี่ยเขาแข็งเพราะอะไร นะครับ
เราไม่ได้แพ้ก้าวไกลในเขตเลือกตั้งเลยนะ
แต่เราแพ้พัก ที่ พักอื่นไม่เอ่ยชื่อเขาอะ มาได้ยังไง

อันนี้เรายอมรับ นี่อัน นี้ยอมรับ แต่แต่ แต่ว่าได้ สามสิบสาม เขตนี่ก้าวไกลเอาไป สามสิบสองเชียงใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เชียงใหม่ยอมรับแต่ว่าในอีสานแทนที่เราจะได้ครบมันขาดไปเพราะอะไร

อันไหนที่เป็นซึนามิของก้าวไกลอันนี้ ฐาน ไม่อยู่ฐานไม่อยู่ ใครก็ฐานไม่อยู่ก็ก็ว่า กันไปอันนั้น คือ
คือหมายความว่ามายังไงไม่รู้มายังไงไม่รู้ก็เคารพ
แต่ที่อื่นที่แพ้พักอื่นคือพักอื่นที่ไม่ใช่ก้าวไกล
ต้องไปดูว่าเพราะอะไรต้องไปอะไรโดยเฉพาะคุณพรรคพรรคไม่ได้เอ่ยชื่อนะมันแพ้ได้ยังไง
ในพื้นที่อยู่นานไปไหมอายุเยอะไปไหมอย่างนี้ มีมีส่วน ด้วยด้วยความเคารพนะฮะคุณอดิษรเอง
เจ็ดสิบก็อยู่มานานตั้งแต่ผมผม

ไปเป็นสอสอเขตมันไม่ค่อยสะดวกในการรับใช้ประชาชน
เราก็รู้ตัวเราก็ผันตัวมาอยู่ข้างบน
การปรับ พักใหม่เนี่ยของเพื่อไทยเนี่ย
เราจำเป็นจะต้อง จะต้องมาดูตัวเองหรือว่า rebrand ตัวเองต้องดู ต้องดู
หนึ่งก็ไม่ควรจะไปสมัครเป็นสอสอเขต

บัญชีรายชื่อได้ อืม คือการที่แพ้เขาเนี่ยในเขตเลือกตั้งแน่นอนได้คะแนนน้อยกว่าเขา

บางอย่าง เงินกกตต้องทำงานเข้มงวดกว่านี้ไหม
ในการที่การเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมาย
วันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยผมก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า
แม่ใหญ่จันทาบ้านผมเนี่ยแกมีธุระอะไร
ในวันเลือกตั้งถึงจะไปเลือกตั้งล่วงหน้า

ก็เป็นสิทธิ์ของแกครับแกอาจจะมีธุระของแกหรือเปล่า
มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไร
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะผมนี่อยากให้มีการเลือกตั้งวันเดียว

ไม่เอาเพราะว่าแม่ใหญ่จันทราผมยกตัวอย่าง
ไม่มีธุระอะไรมันไปไปโดยโดยเหตุที่ว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง

มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทยในในในฐานะของนักวิชาการที่มองเรื่องการเมือง
ลืมเขาเรียกอะไร คิดว่าตัวไม่ได้ดูตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบคู่แข่งเนี่ย
ลืมว่าอาจจะสำรวจความความผิดพลาดหรือการคือการพัฒนาเนี่ยบางทีการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันต้องดูคู่แข่งด้วย
จนก็รู้สึกว่ามันเป็นการดื่มด่ำความสำเร็จมายาวนานเนี่ยบางทีการปรับตัวองค์กรพรรคที่มีองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยบางทีมันจะทำอะไรเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยปรับได้ยาก
เพราะว่าสิ่งหนึ่งจุดแข็งที่ว่าเขาเลื้อเวทีแล้วเคยเป็นจุดแข็งคือการใช้โลกโซเชียลอย่างเป็นระบบ คือการใช้ช่องช่องทางสื่อสารที่เข้าถึงประชาชนเนี่ย
เราสังเกตสิครับว่าเพื่อไทยเนี่ยโอเคถามว่ามีไหมแต่เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย ใช้ช่องทางสื่อสารอย่างโลกโซเชียลทุกระบบ นะครับแล้วต่อเนื่องผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างว่าอย่าง Facebook เนี่ยเห็นเลยการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ย ปฏิสัมพันธ์ของคน follow คนติดครับตามของ ของของทั้งสองพรรคเนี่ยแตกต่างกัน หมายความว่าถ้าสมมติว่าผมติดตาม Facebook โทษนะครับของท่านอดิศรเนี่ย นะครับไปชื่นชม
เพื่อไทยไปมองเรื่องเรื่องปากท้องแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนมันต้องการปฏิรูปสังคมปฏิรูปทางการเมืองเอาละเราอาจจะพูดต่อไปต้องปฏิรูปของระบบการเลือกตั้งด้วยซ้ำไปใช่ไหมการเลือกตั้งที่มันต้องโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้อะไรต่างๆเนี่ย พรรคก้าวไกลมีความหลากหลายในเรื่องการ ท้าทายนโยบายของคนที่จะ
เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านอย่างที่คุณอดิศรเนี่ย บ้านใหญ่หลายๆตระกูลนักการเมืองอาวุโสเนี่ยบางทีไปไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านว่าจะให้คนรุ่นใหม่ ครับ
หรือใครเข้ามาเป็นสสเขตแทนเนี่ย
ต้องใช้เวลาในการสร้างความอะไรคุ้นเคย
หรือบางคนเนี่ยเมื่อบางบางคนนะภาพบางคนอาจจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้แข่ง
อย่างเช่นมีคดีความไปโพสต์ในข้อความไม่เหมาะสมบนโลกโซเชียลมี
คดีอะไรต่างเนี่ยซึ่งผมไม่ระบุจังหวัดไหนหรอกนะครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันนำไปสู่การตั้งคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่า
เอ้ากรรมการพิจารณาบุคคลเหล่านี้หลุดมาได้ยังไงใช่ไหมฮะ
แต่เอาล่ะเรื่องมันแก้ไขอะไรอดีตไม่ได้
แต่สังคมมันคงจะตั้งบททดสอบและคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่า
ออ มันมีหลายๆคำถามที่ประดังประเดไปยังพรรคเพื่อไทย

คือคนอาจจะไม่ได้ติดใจเรื่องฝีไม้ฝีมือ
ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของเพื่อไทย
แต่ในสภาวะที่ผ่านมาแปดเก้าปี
อาจต้องการเรื่องของการปฏิรูปในเชิงโครงสร้าง
แล้วก้าวไกลเขาไปหาเสียงเขามีเขามีตรงเนี้ย
เป็นการตอบโจทย์ให้กับประชาชนอย่างนี้ที่อาจารย์วรชิตมองอย่างนี้หรอ
มันมีกรณีหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
สู้เรื่องพระสงฆ์องค์เณรพุทธศาสนา
มหานิยมแพ้ แพ้เลือกตั้งครั้งนี้
มหานิยมแพ้ ผมไม่ได้ว่าประชาธิปัตย์ไม่ดี แต่เพื่อไทยแพ้ประชาธิปัตย์
ในเขตนี้ทั้งทั้งที่ทั้งอีสานนี่เขาได้อยู่สองคน
คือเพื่อไทยเองอะก็คงต้องไปถอดบทเรียนของของแต่ละเขตที่คุณ
คือมันต้องละเอียดละเอียดละเอียดละเอียดละออในการต้องกล้าวิจารณ์วิจารณ์ตนเอง
การนำเป็นเอกภาพหรือไม่

ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทย

มันเป็นสิ่งที่พวกเรา รักท่าน
ทักษิณเองท่านก็อยู่ของท่านไป
ได้ทำได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละก็ให้เขารักก็เขารักกันท่าน
กำลังถามว่าทักษิณวงการหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เคยไปติดต่อ
ที่ไหนเลย ผมไม่เคยไปหาเลยนะในผมเนี่ย ทุกวันนี้คนยัง
ดิวลงดิวรับอะไรอีก โอ้ ขอจินตนาการเถอะครับอย่าไปฝันจน
แบบเลอะเทอะไปอะใช้คำนี้เลยนะให้ให้เกียรติพวกผมบ้างนะ
ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรจะมาลงที่นี่ไม่ได้แพ้เป็นพระชนะเป็น
เจ้าอาวาสครับ อะเอาละครับเอาไว้เชิญ มาวิเคราะห์อย่าอย่าไปถือนะ อยู่กับ
วัดอยู่กับวัดกันต่อไป แต่ว่าต้อง ต้องดูกำลังว่า แล้ว กันใหม่
ตัวเองมีเท่าไหร่ อย่าอย่ากินโลภอย่า กินโลภ อะครับ อะวันนี้ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณอดิศรขอบคุณอาจารย์วรวิชิตนะครับ
ผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกัน
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้
ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง